ใครไม่เด้งพี่คิงเด้งนะคะ

พี่คิงนพัฒน์ที่เห็นในภาพก็คิงก่อนบ่ายนี่แหละ

ออกมาโวยวายคุณผู้ชมเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ

ซึ่งจะไปแข่งกันที่นครราชศรีมาปากช่องค่ะ

ใช่นะคะก็คือปรากฏว่าเลื่อนงานไง

จากปลายปีที่แล้วมาจนทั้งกุมภา

เอมตามใจตุ๊ดน้องโพสองร้อยล้านวิวไปร่วมงาน

เอาไปโปรโมทว่าเชิญชวนมาปรากฏว่า
ไปคนอยากไปไม่เท่าไหร่คนตั้งบูธอีกสิ
จองกันไปบูธละสองหมื่นสามหมื่นบา
ปรากฏค่าเสียหายมันหลายล้านไง

ไม่เป็นไรไม่จัดงานเดี๋ยวจ่ายเช็คไปแทนละกัน
ปรากฏเช็คเด้งค่ะ

ไปสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขตปฐุมวัน
โมงเช้าค่ะก็ต้องรอดูภาพข่าวกัน

เป็นฉันฉันก็ไม่ยอมนะเอาจริงคนทำงาน

ถ้าอย่างนั้นเสียหายหลายแสนเออแล้วก็

ไปทำมาหากินทำแบบนี้น่ารักเลยนะคะ
ก็รอดูภาพนะคะตอนบ่ายโมง